เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับครอบครัวที่ต้องดิ้นรนจนเลือดตาแทบกระเด็นกับวิกฤตที่ถาโถมเข้ามาหลายครั้งหลายครา
ผมทำงานที่โรงงานพอมีรายได้วันละสามร้อยแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเขาก็เลิกจ้าง
ปลายปีที่แล้วรถมาเฉียวตรงแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ บริเวณหลังเท้าเปิดออกหมดเลยครับ
กระดูกผมหักด้วยชีวิตเริ่มลำบากไม่มีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

หายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสถานการณ์โควิด
ทำให้ชีวิตเหมือนตกจากเหว

ยังซ้ำทำให้สี่ปากท้องต้องอยู่อย่างลำบาก
ครอบครัวเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ

เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

สวัสดีครับ

มีคนมาจ้างให้ไปทำงานก่อสร้าง
ผมก็ไปทำทุกอย่างครับ

ผมก็พาลูกสาวคนเล็กไปด้วย
เพราะว่าแม่เขาบางทีก็ไม่ค่อยสบายอะไรนะครับ

และอีกอย่างน้องพิ้งเขาก็เป็นเด็กค่อนข้างสนนะครับ
กลัวไปตกนงตกน้ำเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้บ่อน้ำด้วยครับ
ส่วนลูกชายคนโตก็ไปโรงเรียน

เข้าไปงานก่อสร้าง

ยังไม่เล่นตรงที่ก่อสร้าง

เป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะไปด้วยกันหมดสี่คน
บางทีไปรับจ้างตักขี้หมูก็ช่วยพี่ชายกรอกบ้างค่ะ
ส่วนที่มันหนักพี่ชัยก็จะเป็นคนทำอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วเข้าไปตักขี้หมู หนูชอบจับปากตุ่งกันค่ะ
ขี้หมูมันเหม็นมากนะครับแต่ผมก็ทนได้ครับ

บางวันถ้าไม่มีใครมาจ้างไปทำอะไร
ผมก็จะไปตัดไม้กระถิ่นเอามาให้แพ้กินครับ
พอแพ้กินเสร็จก็จะตัดมาเป็นไม้ตะเกียบมามัด

การที่ผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ไม่มีรถพ่วงข้าง
เวลาจะออกไปทำงานทีก็ต้องรอให้คนที่เขาจ้างมารับ
ถ้าเขาไม่มารับผมก็ไม่ได้ไป
บ้านผมกับถนนใหญ่มันก็ไกลกัน
แล้ววันที่ไม่มีคนมาจ้างไปทำงานเลย
ผมก็พากันไปหาปลาที่เชิงเขาครับ

วันไหนได้เยอะก็แบ่งขาย

ชีวิตผมและครอบครัวก็กระท่อนกระแท่นมาเรื่อย
ปลายปีที่แล้วผมยืมรถเพื่อนไปซื้อกับข้าวให้ลูก
ขับออกมาได้ไม่ถึงกิโลครับ
รถมาเฉียวตรงแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์
บริเวณหลังเท้าเปิดออกหมดเลยครับ

แล้วก็กระดูกผมหักด้วย
ตอนที่รู้ข่าวว่าพี่ชายประสบอุบัติเหตุ
ก็กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ
เพราะว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยดีลูกก็ยังเล็ก
จากอุบัติเหตุครั้งนั้นผมต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เดือนกับอีกสิบวันครับ
หมอเขาก็ใส่เฝือก

ผมก็ต้องไปล้างแผลที่อนามัยทุกวัน
วันไหนที่มีรถยืมรถเขาได้ก็ดีหน่อยครับ
แต่วันไหนที่ไม่มีผมก็ต้องเดินออกไป
เดินจากบ้านไปอนามัยก็ประมาณสองสามโล
แล้วตอนแรกมันจะมีเฝือกแล้วก็เหล็กคาอยู่
ถ้าเดินไปนานปุ๊บเลือดมันก็จะลงขา
แล้วมันก็จะซึมออกที่ผ้าพันแผล
แล้วก็เตมาทำแผลที่อำไม
ฉันจะไปเป็นเพื่อนพ่อด้วยค่ะ

เราก็จะคอยเดินไปเป็นเพื่อนเขาค่ะ
คอยดูแลเขาอยู่ข้างค่ะ
ช่วงที่ออกมาจากโรงพยาบาลได้สองสามวัน
เขามาติดต่อให้ไปช่วยเดินสายคอมที่ทำงานมันอยู่ชั้น
ผมก็ต้องใช้ไม้เท้าเดินขึ้นไป
ผู้รับเหมาเขาตกลงจ้างผม

ไปได้ประมาณห้าวันค่ะ
พอกลับมาก็โดนโกงค่าแรงค่ะ
ทำไมเขาต้องโกงเราด้วย

พี่ไทยก็ไปหยิบยืมคนนู้นคนนี้มาไว้ให้เราใช้ค่ะ
พอเรามาโดนโกงค่าแรงอย่างนี้เราก็จะไม่มีเงินไปคืนเขาค่ะ
หลังจากที่ว่าโดนเขาโกงค่าลงค่าแรงแล้ว
แต่ว่าขาผมมันก็ยังไม่หาย
พอเราทำงานแบบขึ้นที่สูงมั่งอะไรมั่ง

แต่ก็ต้องทำถ้าไม่ทำลูกผมจะกินอะไร

เราก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าสุขภาพร่างกายเราก็ไม่ค่อยดี

เพื่อที่จะได้มีรายได้ทั้งสองแรง

ไปซื้อรถเข็นไว้ขายผลไม้
จะได้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วถ้าผมมีเงินทุนเยอะกว่านี้ก็
อยากได้รถพ่วงข้างชีวิตความเป็นอยู่ก็น่าจะดีขึ้น

ครับ
ก่อนที่จะมาเจอโควิดเนี่ยครับจริงแล้วพ่อชัยทำงานอะไรมาก่อนนะฮะ
ผมทำงานโรงงานแบบเกี่ยวกับแผงโซลาเซลล์ครับ

ตอนนั้นแสดงว่ารายได้สองคนผัวเมียเนี่ยก็คือพอเลี้ยงลูกได้เลยสิ

พอมันมาเกิดโควิดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับหลายชีวิตหลายอาชีพเปลี่ยนไปหมดเลย
ชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้างครับพ่อชัย
ก็พอเกิดโควิดขึ้นเขาก็คัดพนักงานออกก็ตกใจนะครับแล้วก็แบบคิดว่าพอไม่มีงานแล้วเราจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอพอออกจริง ๆ ผมก็ พยายามโทรหาคนที่รู้จักแบบมีงานอะไรผมก็ทำเงี้ยครับ โทรหาเพื่อนมั่ง แล้วก็คนที่เคยแบบเราเรารู้จักไงว่าพี่พอมีงานให้ผมทำไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นนะครับที่คุณออกจากงานเนี่ยตอนนั้นเหลือเงินกันกี่บาท
ก็ไปจ่ายร้านคงร้านค้าแล้วเหลือเงินไม่ถึงพันนะครับ
มันก็เหมือนคุณก็ต้องมาสตาร์ทใหม่ไอ้ครั้นที่จะสมมุตินะคิดอยากจะขายของก็ไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว

ไปทำงานก่อสร้าง ทำเกี่ยวกับโครงหลังคาอะไรเชื่อมเหล็กอะไรพวกนี้ครับได้ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบบาท
อาทิตย์ไหนถ้าได้ทำห้าวันหกวันมันก็ก็ดีหน่อยบางอาทิตย์ก็ได้สองวัน มันก็ไม่พอพอใช้จ่าย
แล้วคุณผู้ชมครับสู้ชีวิตไปนะเจอวิกฤตโควิดเข้าไปแล้วเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มาเจออุบัติเหตุ ที่ไม่คาดคิดอีก นั่นก็คืออะไรฮะพ่อชัย
ก็ ผมกลับ จากทำงานแล้วก็ผมก็ยืมรถเพื่อนไปซื้อกับข้าวแล้วก็ขนมให้ลูกสาว แต่ออกมาได้หน่อยเดียวก็มีรถกระบะชน ก็ชนปุ๊บแล้วก็ รถมันมอเตอร์ไซค์มันลากไปเงี้ย
ลากไปหลังเท้าก็เลยครูดไปกับพื้นถนนบอกว่าเปิดไปเห็นเนื้อเห็นกระดูกเลยเหรอครับ
ก็เห็นเห็นกระดูกเห็นเอ็น โอ้ย
ก็แล้วก็นิ้วหักสองนิ้ว
นิ้วเท้า ชนแล้วก็ก็หนีไปเลย
คุณก็ไม่มีคู่กรณีที่จะรับผิดชอบ

มอเตอร์ไซค์เพื่อนต้องรับซ่อมให้เขาไหม?
ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ ครับ
แล้วหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยครับมันส่งผลกับร่างกายเรายังไงบ้าง
ผมไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณเดือนเดือนกับอีกสิบวัน
ก็คือเดินไม่ได้เลยครับแล้วก็รายได้มันก็เป็นศูนย์
คิดทุกวันนะว่าลูกและลูกเมียจะเอาเงินที่ไหนใช้อะไรอย่างนี้
โทรหาเพื่อนมั่งหาคนนู้นคนนี้
หยิบยืมเข้ามาร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้
ก็มีคนให้ร้อยมั่งสองร้อยมั่ง
นั่นหมายถึงว่าไม่ได้มาให้เราที่นอนโรงพยาบาล

พลอยตอนนั้นแม่พลอยทำอะไรตอนที่พ่อพักฟื้นอยู่อะ
ไปดูพ่อค่ะไปเฝ้าพ่อ

เพราะว่าแม่อยู่ดีก็มือชา

ก็ต้องหยุดหยุดใช้แบบใช้มือข้างนี้อย่างนี้ค่ะ
นั่นหมายความว่าสองคนผัวเมียคือ

แล้วพ่อถึงได้ต้องหางานเลยครับ

ผมไปเดินสายคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน

เดินยิ้มไปเนี่ยขายังไม่หายดีนะใช่ป่ะ

ตอนนั้นยังเดินต้องใช้ไม้

เขาบอกว่ารอเจ้าของงานจ่ายค่าแรงเดี๋ยวจะโอนให้
พอดีอีกสองวันผมต้องไปมาหาหมอด้วย

ผมก็โทรไปเอาถามว่าพี่

เพราะผมต้องเอามาไปล้างแผลต้องจ่ายค่าลงค่ารถ
แล้วก็ต้องซื้อคงซื้อข้าวให้ลูกอะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกผมว่าให้ไปหาหลักฐานมาแล้วก็

ไม่ผ่านหรืออะไรอย่างนี้ครับ

ให้แค่นี้แล้วก็ให้ไปหาหลักฐานมาเอา

ทั้งที่ผมยังเจ็บอยู่เลยอะไรอย่างนี้
หนูจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เขาที่ยืมไป
ให้แฟนก่อนที่จะไปทำงาน
เราจะเอาเงินไหนมาซื้อข้าวซื้ออะไรให้ลูกกินอะไรอย่างนี้ครับ
แม่พลอยมาถึงแม่พลอยบ้างค่ะ

เป็นตั้งแต่ตอนไปตรวจรู้ตอนตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ

แม่ก็จะไปหาหมอตรวจสุขภาพตามที่หมอนัดนะคะ
ไปแล้วเอายามากินค่ะ
พอมาช่วงหลังรถเรามาเสียค่ะไม่มี

แล้วก็บอกกับว่าพี่ชายเขาก็เจ็บด้วย
รายได้ก็ไม่มีที่จะเดินทาง
แม่ก็เลยหยุดหยุดการไปตรวจสุขภาพอะค่ะ

เวลาเห็นเขาทำแค่ซักผ้าอะไรอย่างนี้เขาก็เหนื่อยนะครับ
บางวันเขาก็กินอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้

ส่วนมากมันจะทำคนเดียวไม่ไม่อยากให้เขาทำ

ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาได้เราก็อยากจะไปช่วยเขาค่ะ
หนักจะเบาเราก็อยากจะช่วยเขาค่ะ
น้องพีมน้องพีมรู้ป่ะครับแม่ไม่สบายตอนนี้

เห็นบอกน้องพิ้งอะเวลาพ่อไม่สบายยังป้อนข้าวเลยใช่ป่ะ
แม่ไม่สบายล่ะหนูป้อนข้าวแม่ไหม
บีบแล้วบีบเป็นไหมบีบแม่เป็นไหม

เหรอแล้วเวลาพิมพ์พิ้งบีบให้แม่แล้วแม่บอกว่าไงบ้างลูก เหรอ วันนี้ ก็ยังชั่ว
เด็กน้อยสองคนเนี่ยนะ จริงแล้วนะเขาเขาเขาเขารักพ่อกับแม่มากเลยนะ แล้วเขามีอะไรอยากจะมอบให้พ่อกับแม่
ใช่ป่ะลูกจริงเปล่านี่เขาเตรียมกันไว้
ในวันนี้น้องพีมและน้องพริ้งร่วมมือกับพี่ๆทีมงานอยากจะให้กำลังใจคุณพ่อกับคุณแม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเด็กน้อยทั้งสองคนวางแผนเซอร์ไพรส์อะไร
และของที่จะเตอร์ไพรส์พ่อกับแม่ในวันนี้นะครับ
อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของโดเรมอนนี่แหละครับ

เอามาเลยลูกน้องพิ้งให้คุณพ่อนะ

มีอะไรบ้างเอ่ยใครเป็นใครบ้างไหนดูบอกสิ
นี่กับคุณแม่กั

ก้อนหินกระป๋อน้ำ กะหิง หิงหิน หีหัวใจ หัวใจให้คุณพ่อนะ
เอากอดพ่อแล้วบอกรักพ่อด้วยลูก
มาถึงของลูกชายด้วยลูกชาย ไหนอันไหนใครรู้มั่งใครมั่งลูก
นั่นใคร พีมนะครับ แล้วไหนน้องพิงค์ลูก พีม นี่
นี่น้องพิ้งนะ แล้วคนนั้นเป็นใครลูก แม่ ใช่ไหมลูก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
ให้ใครลูกมอบให้แม่นะ
ถ้าวันนี้ได้เงินทุนไปต่อชีวิตพ่อชัยคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ก็อันดับแรกเลยก็จะเอาไปใช้หนี้ร้านค้าแล้วก็จ่ายค่าไฟครับ
ถ้ามันเหลือจากตรงนั้นก็ อยากได้ไปลงทุนค้าขาย แล้วก็
ซื้อรถพ่วงข้างครับมาไว้ค้าขาย
แต่ถ้ามีรถพ่วงข้างแล้วพ่อคิดอยากจะขายอะไรเอ่ย
ผมอยากผมว่าจะขายผลไม้ครับ
ขายผลไม้ที่ว่าเป็นชิ้นครับ
ที่เขาใส่ตู้แช่อะไรก็จอด

ขับไปบางทีก็ต้องไปหาลูกค้าได้
ใช่บางทีถ้ามีคนจ้างงานเราก็ไปสามารถไปได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
มันคืออาชีพที่จะต่อลมหายใจคนในครอบครัวได้อย่างน้อยน้อยเนี่ย
ก็ยังรู้ว่าเดี๋ยววันนี้มันยังไม่ได้เงิน

เพื่อที่จะได้เงินมากับการขายผลไม้
จะได้เป็นอาหารการกินของเด็กน้อยได้ด้วยนะครับ

มีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อว่าภาพถ่ายของครอบครัวเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
ทุกคนจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า
ผมขอให้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูภาพนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับไม่ว่าเรื่องที่เจอจะทุกข์ยากแค่ไหน
ตราบใดที่เรายังมีแรงและลมหายใจ

และผมก็เชื่อนะครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราครับ
ช่วงหน้าเรามาลุ้นและเชียร์ให้ครอบครัวพ่อชัย
สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุดในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ตอนนี้ครอบครัวต้องส่งตัวแทนขึ้นมาแล้วครับว่า
จะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แม่พลอย
คำถามมีด้วยกันสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งปฏิทิน
เรื่องที่สองคุณพ่อคุณแม่
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวี
เรื่องที่สี่ปลา

เรื่องปฏิทินครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ครับแม่
ก็แม่เคยทำงานเกี่ยวกับปฏิทินนะคะ
เอาล่ะคงไม่ยากเกินความสามารถของแม่แน่
ทำมากี่ปีแล้วครับเกี่ยวกับปฏิทิน

เหรอแล้วแม่ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็เรียงเรียงเดือนนะคะ
หมายถึงว่าเดือนมกรากุมภามีนา

แบบนี้วันสำคัญในปฏิทินนี่เคยผ่านหูผ่านตาบ้างไหมเอ่ย

เอาละครับเกี่ยวกับปฏิทินนะครับแม่ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันวิสาขบูชาปีนี้ ตรงกับวันที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบห้าพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สองสิบแปดพฤษภาคม
เคยดูปฏิทินก็คือดูแค่ว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรแค่นี้เองค่ะไม่
ไม่ค่อยได้ดูวันสำคัญอย่างพวกมาครับบูชาอะไรอย่างนี้

วิสาขบูชาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบหกพฤษภาคม
แม่เลือกข้อหนึ่งวันที่สิบห้าพฤษภาคมค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบห้าพฤษภาคมครับ
พลอยนะครับเลือกตอบว่าวันวิสาขบูชาปีนี้ตรงกับวันที่สิบห้าพฤษภาคม

ในข้อนี้คุณแม่ไม่แน่ใจในคำตอบสักเท่าไหร่
แต่ก็ขอเอาใจช่วยให้คว้า ห้าพัน บาทแรกได้สำเร็จนะครับ
ถูกครับ

บูชาปีนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ
เอาละตอนนี้ครอบครัวพ่อชัยจากราชบุรีนะครับตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ถูกซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

น้องพีม ชอบปลาเหรอลูก เหรอลูกเหรอ หนูเห็นบอกว่าหนูเคยไปตกปลาด้วยเหรอ ชอบครับ
จับปลาเป็นเหรอลูก ใครสอนให้หนูจับปลาครับ ครับ
เป็นเบ็ดอะไรครับคุณพ่อ เหรอ เบ็ดไม้ไผ่

เขาจะผูกเองอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวเหยื่อไปตก
เฮ้ยพี่เกี่ยวเหยื่อเป็นด้วยเหรอ?
แน่ไหนลองทำให้ลุงดูสิสมมุติสมมุติเกี่ยวยังไงลูก

แล้วก็ยื่นเบ็ดยังไงลูก

พูดเหมือนง่ายเนอะแต่มันยากมากเลยนะลูกใช่ป่ะ
น้องพิมตกได้ปลาตัวแรกปลาอะไรนะ

ใหญ่มากเลยนะเอาหมอยักษ์เลยนะ
เอาละลูกเก่งมากมันคือคำถามนะลูกเกี่ยวกับเรื่องปลานะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

น้องทีมอยากดูส่วนหัวหรือส่วนหาง

ดูหัวนะลูกนะดูหัวปลานะครับเพราะฉะนั้น
อ้าวหัวปลามาให้น้องพีมดูหน่อยครับ เอ้ยยิ้มเลยเอ้ยยิ้มยิ้ม เรียกดูหัว ดีกว่า ได้เห็นหัวมัน น่าดูหางไม่รู้เรื่องครับ ภาพนี้คือปลาอะไรตัวเลือกที่หนึ่งปลาสลิดตัวเลือกที่สองปลาหมอ น้องพีมเลือกตอบอะไรครับ ตัวเลือกที่สองปลาหมอครับ ปลาหมอครับ
สมแล้วกับความคุ้นเคยในเรื่องการตกปลาเก่งจริงเลยครับ

ปลาหมอเป็นคำตอบที่
ครับ
ภาพนี้คือภาพปลาหมอนะครับปลาหมอกับปลาสลิดนะครับ

แล้วก็เส้นข้างลำตัวเนี่ยขาดตอนนะครับ
ในขณะที่ปลาสลิดเนี่ยจะมีแถบเฉียงสีคล้ำตลอดแนวลำตัวด้านข้างและหัว

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของพ่อชัยนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกทั้งสองข้อนะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พิ้งนะ เรียกน้องพิ้งครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องพิ้งตอนนี้เหลือสองเรื่องนะลูก
เรื่องคุณพ่อคุณแม่และเรื่องไทยรัฐทีวี เลือกคุณพ่อคุณแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับนะครับขอเชิญน้องพิ้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องพิงคนสวยลูก

อยากเป็นคนสวยค่ะ อุ้ย สวยนะลูกน้องพิงสวย
นะลูกรู้ตัวป่ะว่าหนูตอนนี้หนูก็สวยนะลูก

ลุงยังไม่เห็นหน้าหนูเต็มเลยวันนี้
ขอเอาแมสลงให้ลุงดูหน่อย

โอ้ยหน้าคนสวยแล้วตบมือหน่อยแล้ว

พ่อเขาน่ารักมากเลยนะ
เอาแมสขึ้นลูกเอาแมสขึ้นเหมือนเดิม
เมื่อกี้นี้พี่พีมทำไปได้แล้วนะลูกอีกหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นน้องพิ้งต้องตอบให้ได้นะลูกนะ

อ้าวคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พ่อชัยกับแม่พลอยใครอายุมากกว่ากัน
ตัวเลือกที่หนึ่งพ่อชัยตัวเลือกที่สองแม่พลอย
แม่อายุสามสิบหกพ่ออายุสี่สิบหกก็ไม่รู้ว่าลูกจะตอบถูกหรือเปล่าค่ะ
พ่อชัยกับแม่พลอยใครอายุมากกว่ากัน

ตัวเลือกที่หนึ่งพ่อชัยครับ
เขาตอบมาแล้วนะครับพ่อชัยกับแม่พลอยใครอายุมากกว่ากัน
ตอบตัวเลือกที่หนึ่งพ่อชัยซึ่งเป็นคำตอบที่
น้องพริ้งคนสวยของเราน่ารักจริงเลยครับ
กองเชียร์ทั้งบ้านเอาใจช่วยน้องกริ้งกันด้วยนะครับ
ถูกครับ
มากสาวน้อยคนสวยนะครับคุณผู้ชมครับ
พ่อชัยอายุสี่สิบหกปีแม่พลอยอายุสามสิบหกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นพ่อชัยต้องอายุมากกว่าแม่พลอยแน่นอนนะครับ
เอาละคุณผู้ชมครับครอบครัวพ่อชัยจากราชบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกทั้งหมดเลยสามข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้ตอบคำถามครบแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว
เพราะฉะนั้นช่วงหน้านะครับเราคงจะต้องมาลุ้นกันต่อครับ
ครอบครัวของพ่อชัยจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
สักครู่เดียวครับ
เรามาลุ้นกันต่อกับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวนะครับก็ตอบไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปในตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะฮะ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
ก็จะได้สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ
ครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่มาลุ้นกันต่อแล้วมาเชียร์กันต่อนะครับ

ขออนุญาตถามหน่อยนอกจากก่อสร้างแล้ว
แต่ช่วงเช้าเห็นบอกว่าตัดไม้กระถิ่น

เขาเรียกไม้ตะเกียบครับแต่ว่าเขาจะไปเผาโอ่งครับอบโอ่ง
พ่อต้องตัดยังไงบ้างครับแต่ละวัน
มันจะมีกิ่งมีอะไรเงี้ยแล้วก็ ลิเอากิ่งออกแล้วก็ตัดเป็นท่อนท่อนแล้วก็เอามามัด

กะเอาครับสักกำหนึ่งประมาณกำ หนึ่ง แพะลง

แล้วก็เป็นอาชีพของครอบครัวนี่แหละครับ

พ่อชัยครับเชิญครับ

ครัวจะส่งใครมา ต่อชีวิตในเกม
นี้ครับ พ่อชัยครับเชิญครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ตามจำนวนที่เรากำหนดไว้ให้แล้วนำไปวาง
เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อต้องการผู้ช่วยไหมครับ

เพราะฉะนั้นเชิญทั้งบ้านมาเป็นผู้ช่วยเลย
ครับ มาเลยครับลูกมามามามาช่วยพ่อกัน พ่อเป็นคนฟันเนาะ

แล้วปั๊บตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

ปดมัดภายในเวลาสามนาที

ภายในเวลา๓นาที

ภายในเวลา๓นาที
ภายในเวลา๓นาที
ภายในเวลา๓นาที

เร็ว

ภายในเวลา๓นาที
ฟันฟันฟันด้วยตัวไปแล้ว

ภายในเวลา๓นาที
ภายในเวลา๓นาที

ภายในเวลา๓นาที

แม่หยิบสองเชือก

ตอนนี้นะฮะทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับได้สามมัดแล้วนะครับมัดที่สี่กำลังมานะครับ แม่จะเป็นลมป่ะ ไหวนะ

ร็จด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่นะฮะ ห้าแล้วนะครับห้าแล้วนะฮะ หก หกแล้วลูกไป อีกสองมัด

มัดมัดที่แปดแล้วนะครับครบแล้ว พ่อยิงไปลูก

ไม่ได้ครับ
ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

ข้อถูกสามข้อได้รับทุนต่อชีวิต

หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กากล่องโบนัสลุ้นล้าน

กล่องรับโบนัส
แสนบาท และที่

ไปเลยหนึ่งล้านบาท

กลับบ้านนะครับ เอาใจช่วย

นะครับว่าตกลงกันว่าใคร

พ่อชัยครับ

พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้ว หมุนครับ

ล้างล้างล้างล้าง
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ถูก

ไปเลยครับ
กล่องหมาย

กล่องหมายเลขสอง

ห้าพัน บาทครับ

ครัวพ่อชัย ตอบได้
สามข้อนะครับตอบถูก

สามกล่องด้วยกันกล่องไหนที่

วันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

สะสมเอาไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน บาท พ่อครับ วันนี้
ได้ใช้หนี้แน่เนาะ หมดหนี้ ครับ

บ้างครับ ก็โล่งอก ไปเปาะหนึ่งอะค่ะ

ขยายได้ก็ลองดูนะครับถือ

เยอะเลย ขอบคุณจากใจ

อย่างสูงครับ ครับ ถ้าคุณมี

จากวิกฤตนั้นพบกับผมและ
คำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้น

น้องน้ำเป็นพิ

ไหลค่ะ เวลาที่น้อง